คุณผู้ชมครับมีอีกครอบครัวหนึ่ง

อยู่ที่ห้องในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ซอยวัดกำแพงตะมนตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
นี่พระมหาภัยวันจากวัดสร้อยทอง
ท่านได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
เพราะว่าญาติโยมที่ครอบครัวนี้เนี่ย
ท่านก็มาที่วัดมาทำบุญกันบ่อยนะฮะถึงขั้นคุณแม่ของครอบครัวนี้
พระมหาภัยวันท่านก็เรียกว่าโยมแม่ค่ะครอบครัวนี้ลูกชายอายุสามสิบสี่นะฮะ พ่อ อายุ
ส่วนแม่อายุเจ็ดสิบหกนะครับ ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบ
หลังจากพระมหาภัยวันท่านบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ช่วยหาเตียงหาเครื่องช่วยหายใจให้หน่อยเถอะ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อของครอบครัวนี้ออกซิเจนต่ำมากแทบจะไม่ไหวแล้ว

เราก็ไปนะครับ ที่คอนโดแห่งนี้เนี่ยครอบครัวนี้อยู่ที่ชั้นสอง
เอาอาหารเอาน้ำดื่มมาวางทิ้งไว้ให้หน้าห้อง

ทุกผู้ชมครับในการออกไปพื้นที่ไปดูความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงเวลานี้เนี่ย
เขาบอกว่าพ่อเขาอาการหนักที่สุดนะฮะ
ซึ่งเป็นมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วรอความช่วยเหลือกันอยู่หลายวันแล้ว
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
มีอาการไม่ค่อยมีแรงครับไม่ค่อยกินข้าว
แล้วก็ จะนอนอย่างเดียว
ส่วนมาก หายใจเขาติดขัดหรือว่าเขาดูออกซิเจนตกบ้างไหม
เรื่องเรื่องหายใจของเขาคือก็มีอยู่แล้ว

ก็เลยโทรถามเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่เป็นอะไร
เขาเป็นอะไรนะลำไส้อักเสบ
เราก็ยังบอกว่าไปโรงพยาบาลทั่วไปเขาไม่รับนะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อชุดเทสมา
เอามาเทสตัวพ่อมันขึ้นสองขีด

ใครให้มาเบอร์โทรไหนเราก็โทรหมดอะค่ะ

แต่วันนี้ลูกเขาที่อยู่วัดสร้อยทองโทรมาบอกว่า

เคยแบบทำงานร่วมกันอยู่ท่านอาจจะช่วยได้

ท่านก็เลยประสานงานมูลนิธิให้
แต่ยังไม่ได้รถยังไม่ได้เตียงนะคะ

เพราะว่าแกหายใจไม่ได้แทบจะหายใจไม่ได้แล้ว

นี่เราก็เขาก็ตัวตัวลูกเองก็มีความรู้สึกว่า

ข่าวจึงออกไปว่าพ่อเสียแล้ว
เขาก็เขาก็ขยับมือได้ค่ะก็เลยรู้ว่าเขาหายใจแผ่ว
แม่เขาน่ะหายใจไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนตีสี่โทรบอกประธานประธานคอนโดว่า
ฉันหายใจไม่ออกแล้ว เราก็เลยต้องรีบเมื่อเช้าก็บอกทำยังไงกันดี
ก็เลยโทรพยายามโทรติดต่อแต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ
สุดท้ายล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับครอบครัวนี้ยังไม่ได้เตียงนะฮะ
พระมหาภัยวันท่านโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับบอกว่าคุณแม่
หรือท่านเรียกว่าโยมแม่นะ แม่ของครอบครัวนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
เสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เหลือคุณพ่อกับลูกชายที่อยู่ที่ห้องนะครับ
โพสต์ของพระมหาภัยวันเนี่ยท่านโพสต์เอาไว้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ เราติดต่อไปยังสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับ
กำลังประสานหาเตียงกันให้อยู่ ประสานไปยังมูลนิธิสยามนนทบุรี
หาถังออกซิเจน ให้กับอีกสองคนที่เหลืออยู่ในครอบครัว
โดยเฉพาะคุณพ่อนะฮะตอนนี้ก็กำลังเร่งประสานหาเตียงกันอยู่
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราเห็นหลายหลายครอบครัวนะคะ ครับ
เขาก็ต้องอาศัยสื่อโซเชียลมีเดียเนาะอาศัยช่องทางออนไลน์ในการโพสต์
แล้วก็ขอความช่วยเหลือนะคะ มาดูครอบครัวนี้ค่ะ
ครอบครัวนี้ก็ใช้วิธีการโพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละ
บอกว่าคนในครอบครัวเนี่ยค่ะติดโควิดสิบเก้าอยู่กันแปดคนแล้วก็อาการหนักแล้วนะคะ
ไม่มีเตียงไม่มีโรงพยาบาลไม่มียาจะกินแล้วมีเด็กด้วย
เด็กอายุแปดเดือนเชื้อลงปอดแล้วคุณผู้ชม
แล้วผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านก็อาการหนักกันหมดแล้ว
คนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาโทรไปทุกเบอร์ ติดต่อทุกเบอร์โทรศัพท์ ครับ
ที่เขาเห็นในข่าวที่บอกว่าเออติดต่อได้เวลาติดโควิดสิบเก้าเขาโทรไปหมด
แต่ก็เนี่ยค่ะก็ยังรอคอยความช่วยเหลือกันอยู่ที่บ้าน
เขาบอกหมดหนทางแล้วจริงก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คขอความช่วยเหลือทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้แบบนี้
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เราก็พยายามที่จะประสานความช่วยเหลือไปให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากนายปรัชญาสุวรรณประเสริฐหรือคุณใหม่อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นสมาชิกของครอบครัวนี้แหละแต่คนนี้เขายังไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
คุณใหม่บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้จะติดเชื้อเมื่อไหร่เลย
ความเสี่ยงสูงมากใกล้ชิดกับคนติดเชื้อ
คือในบ้านเนี่ยมีทั้งคนป่วยติดเตียงมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งเด็ก
คุณใหม่บอกว่าเริ่มจากหลานสาวที่ติดโควิด สิบเก้า
หลังจากนั้นทุกคนในบ้านทยอยแสดงอาการกันหมด
ตอนนี้หลานสาวถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
แต่คนอื่นนี่สิคะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย
คุณใหม่บอกว่าร้อนใจมากอยากให้ทุกคนได้รับการรักษา
ถึงขั้นไปยืมเงินคนอื่นนะคะมาซื้อชุดตรวจเองอะ
อยากรู้ว่าทุกคนติดเชื้อจริงหรือเปล่าไปกู้เงินนะ
ไปยืมเงินคนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่จะหาซื้อชุดตรวจ
ถึงขั้นคิดเลยว่าจะต้องไปกู้ยืมเงินใครคนไหนที่ไหนได้บ้าง
อยากจะให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล หวังว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วตรวจพบว่าติดเชื้อคงจะได้เข้ารับการรักษา
หวังไว้แบบนั้นแต่สุดท้ายยังไงรู้ไหมคะ
เขาก็ให้กลับมาดูอาการที่บ้านก่อน พอกลับมาดูอาการที่บ้านก่อน
คุณใหม่ใช้คำพูดว่าเหมือนนอนรอความตายอะค่ะคุณผู้ชมครับ
คุณยายอายุแปดสิบสี่ ชักเกร็งหน้าเขียวปากซีดนะคะ
หลานสาวอายุแปดเดือนเองค่ะเชื้อลงปอดไปครึ่งหนึ่ง

หน้าที่บอกว่าคุณคือผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว
คุณคือผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวแต่คุณใหม่บอกว่าสีเขียวจริงเหรอ
สีเขียวเหรอเนี่ยหลานสาวแปดเดือนในเชื้อลงปอดนะคุณยาย
อายุแปดสิบสี่ชักเกร็งหน้าเขียวปากซีดนี่คือกลุ่มสีเขียวเหรอ
แต่ต่อให้สีเขียวแล้วแหมสีเขียวเขาจะอยู่กันเจ็ดแปดคนอย่างนี้

สภาพความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวนี้ค่ะ
หลานก็เชื้อลงปอดนะครับเมื่อวานไปเอ็กซเรย์มา

คุณพ่อก็ต้องใช้ออกซิเจนช่วย
บางช่วง ตอนนี้ถังออกซิเจนก็หมด อันนี้คุณยายครับ แล้วก็คุณแม่ครับ
ก็อยู่ประมาณแบบนี้พี่ เป็นบ้าน ในชุมชนคลองเตยครับ
ไม่อยากให้เกิดกับเด็กอะพี่เด็กอายุแปดเดือนพาไปทุกที่พี่
แต่ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลย
รับได้แค่ว่าให้เข้ามาตรวจว่า
ครบครบจบก็คือแค่นั้น

ไปเสียเงินตรวจก็ไม่มีทางรู้เลยว่าว่าเชื้อมันไปได้ขนาด อย่างคุณพ่อผมคุณแม่ผมคุณยายเนี่ย คืออาการไปถึงขั้นไหนแล้วเราไม่สามารถรู้ได้เลยคือ
คืออยากเบื้องต้นคืออยากให้เขาได้รับการรักษาคือเอ็กซเรย์อยากจะรู้ว่าอาการไปถึงขั้นไหนแล้วครับ

โอ้โหคุณใหม่ก็เลยบอกว่าที่อยากขอบคุณมากเลยตอนนี้ก็คือเพื่อนบ้านค่ะ ครับ
เพื่อนบ้านน่ารักมากก็เอาอาหารเอาเข้ากล่องเอายามาแขวนไว้ให้
อยากขอบคุณจิตอาสาด้วยที่คอยช่วยเหลือนะคะ
ตอนนี้เนี่ยในบ้านยังมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่หลายคนมาก
คุณใหม่เองยังไม่ติดเชื้อแต่ก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
คุณใหม่เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะเร็วนี้ละมั้ง
อาจจะติดโควิดสิบเก้าไปด้วยละมั้ง
ผมเองถึงแม้ว่าไม่ติดเนี่ยนะแต่ผมก็ออกไปไหนไม่ได้
เพราะว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวในบ้านติดโควิดสิบเก้ากันหมด
ผมออกไปซื้อของไปซื้อยาไปทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ณตอนนี้ก็ต้องขอบคุณแค่เพื่อนบ้านและจิตอาสาที่คอยช่วยเหลือ
เพราะถือว่าเขาก็คือกลุ่มเสี่ยงนั่นแหละใช่ไหม
อยู่กับผู้ป่วยตลอดเวลาในบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอท้องสี่เดือนนะครับ ติดโควิดนะฮะ แล้วอาศัยอยู่ที่บ้าน
ย่านบางขุนเทียนเธอบอกว่าอย่างนี้นะครับเธอบอกว่า
หมอที่ฝากท้องเอาไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ย ปฏิเสธการรักษาบอกว่าเตียงเต็ม
ซึ่งเธอบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็เหมือนกับคนอื่น พอไปแล้วรู้ว่าติดโควิด
แต่โรงพยาบาลเขาบอกว่าเตียงเต็มจะให้ทำยังไง เธอบอกว่าตอนนี้เธอเป็นห่วงที่สุด
ก็คือลูกในท้องนะครับกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ตอนนี้หนูมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก แล้วก็ ตรงท้องหนูอะมันร้อนมาก
หนูท้องสี่เดือนกว่าแล้ว แล้วเมื่อวานค่าออกซิเจนหนูต่ำ
หนูได้ไปหาหมอที่หนูฝากครรภ์มาก็คือโรงพยาบาลทหารเรือ
แต่เขาบอกว่า เขาไม่รับเคสหนูหนูเป็นคนท้องแล้วติดโควิดเตียงมันเต็ม
หนูอยากรู้ว่าแบบ ปฏิเสธได้เหรอคะ ทั้งที่มันไม่มีหน่วยงานไหนจะช่วยแล้ว
คุณส้มนะฮะ
บอกว่าเธอเนี่ยติดโควิดสิบหกกรกฎาคมตรวจรอบแรกเนี่ยสิบเก้ากรกฎา
รู้ผลว่าติดเนี่ยยี่สิบกรกฎานะฮะแต่เธอเนี่ย
เธอคิดว่าเธอติดเนี่ยตั้งแต่สิบหกนะครับอยู่ที่บ้านที่เทียนทะเลซอยยี่สิบแปด
บางขุนเทียนแต่ตอนนี้อาการคือแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
รู้สึกร้อนที่ท้องแล้วเป็นห่วงลูกในท้องที่อายุคันสี่เดือน
ตัวเธอเองเนี่ยค่าออกซิเจนก็ต่ำด้วย
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ฝากคัน
แต่หมอบอกเอาละรู้ว่าท้องรู้ว่าติดโควิด
แต่เตียงมันเต็มไม่รู้จะทำยังไง
ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน ก็ให้กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
เธอก็เลยโพสต์คลิปนี้บอกเนี่ยมีเครื่องวัดออกซิเจนเนี่ย
แต่ออกซิเจนก็โอ้โหบางทีก็ลงไปต่ำมาก
เลยอยากขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับแต่ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
เราสอบถามไปล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เอง
คุณส้มมีหน่วยงานมารับช่วยเหลือแล้วนะครับ
พาไปแล้วตอนนี้ไปอยู่ศูนย์พักคอยแล้วนะ
อยู่ศูนย์พักคอยเพื่อรอการรักษาแล้วนี่คือภาพล่าสุดนะฮะ

เพราะว่าการการที่จะกักตัวอยู่บ้านหรือว่ารักษาอยู่บ้านรอเตียงหรือว่ารออะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยคือผมว่ามันต้องพร้อมเรื่องของการดูแล
ใช่ไหมมีระบบในการที่หมอหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะได้วีดีโอคอลมาดูอาการอะไรกันให้
แต่ถ้าบ้านไหนหรือว่าจุดไหนมันยังไม่พร้อมตรงนั้นจริงเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าหลายครอบครัวไม่สามารถที่จะ

หรือว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่

จะทำยังไงให้ให้ชุดยากล่องยาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย
มันไปถึงบ้านที่เขาต้องรอเตียงหรือว่ารอตรวจ